ไปดูต่อกันที่พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกอย่างออมสุชากันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าไม่รู้ปีนี้เธอดวงตกหรือว่าอะไรนะคะ
เจอแต่เรื่องร้ายทั้งนั้นเลยนะคะ

ด้วยความว่าแฟนคลับเธอเยอะที่นั่นแล้วงานเธอก็เยอะด้วยนะคะ
แล้วก็เจอกับไวรัสโคโรนาระบาดค่ะ

เพราะว่างานแสดงของเธอตรงนี้แคนเซิลหมดเลย
แล้วแบบแคนเซิลแบบไม่มีกำหนดด้วยนะคะ

เพราะว่าน้องสาวเดินทางไปเรียนภาษาที่จีนค่ะ
แล้วพอถ่ายละครที่ไทยก็พลัดตกบันไดอีก
ขณะที่ถ่ายทำจนได้แผลได้เลือดกันเลยนะคะ

กับเหตุการณ์ฝันร้ายของชาวโคราชค่ะ
ซึ่งครอบครัวของออมก็ติดอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย

ครอบครัวของเธอก็ยังโชคดีที่ปลอดภัยทุกคนค่ะ

อัปเดตเรื่องหัวใจของออมกันดีกว่าค่ะ

แล้วมีแพลนจะไปสวีทที่ไหนกับหวานใจหนุ่มแอมหรือเปล่า
หรือว่าจะรอลุ้นฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงาน

ส่วนทางด้านสาวน้ำตาลชะลิตานะคะ

เพื่อนน้องเด็กมหาวิทยาลัยมาตามจีบกันเพียบเลย
ไปไหนมาไหนเนี่ยเป็นดาวล้อมเดือนค่ะ
ผู้ชายเต็มนะคะเต็มแบบนี้

เอาไปถามน้ำตาลกันเลยค่ะ

ไม่รู้เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน

มีบ้างแต่เหมือนแบบมาแล้วก็หายไป
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเรายังไม่ได้แบบโฟกัส

ยังไม่ได้โฟกัสโฟกัสเรื่องงานก่อน